ความคืบหน้าของเด็กหญิงอีกคนนึงนะคะ
อายุสิบสองขวบที่เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
วันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยน้องอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะนายพิพัฒน์พงศ์ตันพาณิชย์คุณพ่อของน้องมีมค่ะ
เดตอาการลูกสาวบอกดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ายังต้องรักษาต่อเนื่อง
เพราะว่ายังมีริ่มเลือดอยู่ในคั่วหัวใจทั้งสองข้าง
คุณพ่อบอกห่วงที่สุดเลยก็คือกลัวลูกจะไม่กลับมาเหมือนเดิม
เพราะว่าปอดของน้องยังไม่ค่อยขยายดีนะคะ
น้องมีนเนี่ยป่วยเกิดขึ้นหลังจากที่รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ
วันแรกน้องมีอาการปวดแขน
พอวันที่ยี่สิบสี่เริ่มบ่นเจ็บหน้าอกและไอ
วันที่ยี่สิบห้าเจ็บหน้าอกมากขึ้นหายใจไม่สะดวก

คราวนี้ผู้ปกครองเลยพาไปหาคลินิกเลยค่ะ
ก็ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลราชบุรี
โรงพยาบาลราชบุรีเห็นอาการไม่ดีมีริ่มเลือดหัวใจ
อุดคั่วหัวใจสองคั่วก็เลยส่งมาที่โรงพยาบาลเด็กที่กรุงเทพ
วันนี้ถูกย้ายมาที่แผนกหัวใจแล้วค่ะ
ขอให้น้องปลอดภัยหายเร็วแข็งแรงเร็วนะ

ส่วนตัวเชื่อว่าไฟเซอร์มีส่วนที่ทำให้ลูกสาวเป็นแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอบอกว่าลูกสาวก็ยังใช้ชีวิตปกตินะคะ

แต่ว่าทางภูมิในการสถาบันสุขภาพเด็กมหาราชินี
บอกกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่า
เรื่องต้นยังสรุปไม่ได้นะคะว่าเกิดจากการฉีดไฟเซอร์หรือเปล่า
ต้องรอผลจากการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจสอบอีกหลายอย่างประกอบกัน
แต่ว่ายืนยันว่าจะดูแลคนไข้รายนี้อย่างดีที่สุด
ที่ผ่านมายังไม่มีเด็กคนไหนมารับการรักษาด้วยอาการแบบเดียวกันนี้นะคะขณะที่นายแพทย์ยงผู้วรวรรณบอกว่าไม่ทราบรายละเอียดของเคสนี้ค่ะแต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่เคยมีรายงานมาก่อนเพราะว่าวัคซีนเพิ่งฉีดให้กับเด็กนักเรียนไปนะคะ ครับ
แต่ว่าในอิสราเอลและสหรัฐมีข้อมูลระบุว่ายิ่งอายุน้อย
ก็มีโอกาสเกิดมากกว่าคนที่อายุมาก
แล้วก็จะเกิดกับเด็กชายมากกว่าเด็กหญิง

แล้วที่สำคัญมักจะพบในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี
มากกว่าในอายุกลุ่มอื่นนะคะ
ซึ่งเชื่อว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
กระทรวงสาธารณสุขก็จะนำไปหาข้อเท็จจริงว่าเกิดจากอะไรนะคะ
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนะคะ
วันนี้พูดถึงการเยียวยาน้องมีนค่ะ

ซึ่งเป็นหน่วยที่ฉีดวัคซีนให้กับน้องมีน
ตอนนี้กำลังเตรียมเอกสารยื่นขอรับเงินช่วยเหลือจากสปสช.
คาดว่าจะเรียบร้อยในวันศุกร์นี้ค่ะ
การฉีดไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนนั้น
สบคได้อนุมัติให้ฉีดนะคะ
สำหรับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี
ก็จะเป็นไฟเซอร์สองเข็มสูตรนี้นะคะแล้วก็บอกว่า
อาจจะมีผลข้างเคียงเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบด้วยนะคะ
แต่ว่าก็จะเป็นไปตามความสมัครใจค่ะ
แต่พอพ่อแม่ผู้ปกครองฟังข่าวนี้แล้วกลัวนะ
ช่วงนี้เด็กลูกหลานยังต้องฉีดไฟเซอร์อยู่นะฮะ